พาไปส่องแฟชั่นของเหล่าคนดังนะคะที่เขามาร่วมงานสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบห้า
ไปดูเลยค่ะว่าจะมีดาราคนไหนเจิดเกิดบนเวทีนี้บ้าง
ติดตามกับคุณพลอยพิมรจิตเอื้อวงชัยค่ะ
ตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่ที่งานสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบห้า
งานประกาศผลรางวัลที่มอบให้กับสุดยอดคนทำหนังทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
แน่นอนนะคะว่านอกเหนือจากการลุ้นผลรางวัลแล้ว

วันนี้ล่ะค่ะถ้ามาในธีมป่าลึกลับนะคะ

ตอนนี้นะคะพลอยอยู่กับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง
อนทการค่ะมาแรงเลยทีเดียวนะคะ

ปีนี้เราได้ชิงสาขาอะไรบ้างคะเนี่ย

แล้วก็ดารานำชายสมทบชายสมทบหญิงค่ะ
สาขาใหญ่กวาดหมดเลยเกือบหมดเลยใช่ไหมคะ

พลอยรู้สึกสะดุดตากับแฟชั่นของผู้กำกับมากค่ะ
คิ้วค่ะดูค่ะดูดูดู

เป็นขนสีทองค่ะสุพรรณหงษ์ครับ

เป็นผ้าจีบผ้าจีบหน้านาง
น้องสองหนุ่มล่ะคะวันนี้มาพร้อมกับชุดอะไรคะ
อันนี้ก็ดูเป็นสัตว์ป่าเหมือนกันนะนิดนึง
ก็เป็นชุดสูตรแบบเรียบครับผม

ไม่มีอะไรมากแต่ลายเสือนะจ๊ะ
อะทางนี้บ้างดีกว่าวันนี้มายังไงคะครับของนั้นก็แบบเรียบๆเหมือนกัน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องอาปัดใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นต้องให้มันดูแบบว่าลึกลับนิด

ฝีไม้ลายมือด้านการแสดงไม่เคยเป็นสองรองใคร

แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมากับใครอะ

ชัดเจนเป็นไงวันนี้พี่เบย์มาในคอนเซปต์อะไรคะ
คอนเซ็ปต์ไหนครับมาเพื่อนมาเพื่อน
วันนี้เต้ยมาในคอนเซ็ปต์อะไรคะการแต่งตัววันนี้
เห็นว่าธีมเป็นสีดำใช่ไหมคะดำ
ก็เลยวันนี้มาในธีมสีดำค่ะ
มาจากแบรนด์อะไรคะเสื้อผ้าของเราในวันนี้

พี่มิตรนะคะหล่อเหลาขนาดนี้

หล่อทุกคนเลยไม่เว้นแม้แต่ผู้กำกับของเราพี่จอร์จคิมค่ะ
วันนี้เรามาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
ก็คงเรียบแค่นี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับนางเอกนะคะสองห้าสามแปดเอาเธอมาจีบ

วันนี้เรามาธีมอะไรคะเสื้อผ้า
วันนี้ก็จริงก็พี่ก้าวเป็นคนออกแบบค่ะหลายๆชุดเลยค่ะ

ใหม่ค่ะตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นแฟชั่นนิสต้า

วันนี้เหรอคะก็ต้องมาให้เกียรติกับงานค่ะ
แล้วก็อยากจะมีสีสันนิดนึงค่ะก็เลย
ก็เลยคุยกันกับพี่ผู้จัดการค่ะ
แล้วก็ได้เลือกเป็นผ้าไหมมา

แล้ววันนี้เรามาร่วมลุ้นรางวัลด้วย ร่วมลุ้น
แต่ว่าที่จริงแล้วแค่ได้เสนอชื่อก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ